ขณะที่ความเคลื่อนไหวของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้นะครับ
เกมระหว่างปากกาเหล็กนะครับเจอกับช้างศึกปากกาเหล็กนั้นต้องการชนะในไฟล์นี้
เพื่ออัพค่าตัวขึ้นไปให้ถึงหนึ่งแสนบาท
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
น้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลักสอง
รายนี้นี่เป็นพี่ชายแท้ของกิ่งซางเล็กยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินนะครับ
ไฟล์นี้ต้องการชัยชนะเพราะว่าจะทะยานสู่นักมวยเงินแสน

มีพี่พรบางว่าดูแลอยู่เที่ยวนี้
เจอของใหญ่แหม่หนักใจหรือเปล่า

มันประกาศไม่กลัวก็คงจะ
อย่างช้างศึกนี่ชื่อชั้นอะไรยังไม่ถึงเราอะนะ

เขาก็แพ้ไอ้ประกัดที่อยู่ในบ้านไอ้ประกัดก็ยังเป็นรองปากกาเหล็กอยู่ ครับ ยกหนึ่งยกสองนี่วางว่า

มวยในบ้านผมไม่ต่อยเอาเปรียบคนดูอยู่แล้ว
ไฟล์นี้เจอมวยสูงยาวเข่าแหลมคมนะครับ
ไม่รู้ว่าปากกาเหล็กจะหนักใจหรือเปล่า
อะไปฟังจากปากเจ้าตัวครับ
เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าระวังโดนศอกหงายท้อง
อ้าวช้างศึกแม่เขาเตรียมดักศอกกลัวไหมเล่า
ไม่ได้กินผมหรอก ระวังเขาผมให้ดี ลุงมิตรเพิ่งซี่โครงหักมา
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ขุนเข่าเมืองประสาท

เปลี่ยนชื่อมาหกไฟล์แล้วก็ฟอร์มใช้ได้นะครับ
ชนะสี่แพ้สองโดยเฉพาะครั้งสุดท้ายนี่แม่
หักปากกาเซียนเสียบเข่าลูกนิมิตถึงกับซี่โครงหัก
ขอผ่านด่านเพื่อพิสูจน์ตัวเองเป็นมวยระดับแถวหน้า
อยู่ในความดูแลของพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ
ก็แต่ว่ามาฝากซ้อมอยู่ที่ค่ายของบังหมัดลูกสวน
เที่ยวนี้ว่ากันตามตรงชื่อฉันนี่เป็นฮารองนะครับ
แต่มีข้อได้เปรียบสิ่งนั้นคืออะไรไปฟัง

แต่รูปร่างอะไรทุกอย่างผมว่าสู้ได้สนุกครับ
ยกสองเราก็ต้องออกอาวุธยาวไปก่อน
ถีบเตะแล้วก็ดักแทงบ้างนะฮะ
แล้วก็พอถึงเวลายกสามยกสี่เนี่ย
แล้วก็ต้องเร่งสปีดเข่าสู้กับเขา
ปิดท้ายที่กราฟิกอาวุธเด็ดนะครับ
ปากกาเหล็กเป็นมวยเข่าอาวุธหลากหลาย

เคยใช้น็อกคู่ชกมากว่าสามสิบไฟล์

และเพชรบุญชูโรงเรียนกีฬาโคราช
ขณะที่ช้างศึกมวยเข่าสูงยาวขวางแทงดี

เคยใช้น็อกคู่ชกมากว่าสิบไฟล์

ส่วนไฟล์ที่แหม่เจ้าตัวบอกว่าประทับใจนักประทับใจหนา

แต่ว่าล่าสุดนี่แหมมาโชว์ฟอร์มดีที่ไทยรัฐนะครับ

พร้อมระเบิดเพลงเข่าเพื่อชี้ชะตาเป็นมวยดัง

ใครอยู่ใครไปหาคำตอบพร้อมกันเสาร์นี้
ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน